ดราม่ามันเยอะ เออเนอะหลายอย่างเลยนะคะ กำลังร้อนแหละตอนนี้
แต่ยังไงก็ตามคุณผู้ชมความเห็นมันก็แตกกันออกเป็นสองฝั่งสองฝั่ง
เอาจริงนะพูดกันตรงแบบคือไม่ต้องเป็นเรื่องของคุณโตโน่หรอก
แต่สังคมของเราในทุกเรื่องมักจะมีความเห็นที่แตกต่างกัน

ถูกต้องค่ะแต่อย่างไรก็ตามมันจบลงด้วยเรื่องดีนะ
ทีนี้เนี่ยความเห็นของหลายฝ่ายอย่างที่บอกไปก็จะมีคนชื่นชอบและไม่ชื่นชอบนะคะ
จนกระทั่งมันก็จะมีถึงกลุ่มดารานักแสดงต่างเหมือนกันถูกไหม

ใช่ที่บอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะไปไหว้อะไรต่ออะไร
แต่คนที่เขาเห็นด้วยก็มีเช่นเดียวกันน้องรี่
เพราะฉะนั้นขอเริ่มกันที่กลุ่มคนที่เห็นด้วยกันก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
เริ่มจากฝั่งที่ชมกันก่อนแล้วกันกระแสคนชมมันก็มีโครงการนี้มีเยอะเหมือนกัน
คุณเจเจตรินค่ะนักร้องดังรุ่นพี่โพสต์ยาวผ่านเฟซบุ๊คแบบนี้เลย
บอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะเกิดโครงการนี้โตโน่มาหาที่บ้านเลยนะ
มาปรึกษาถึงโครงการนี้พี่ผมจะทำแบบนี้แบบนี้
พี่เจเองก็บอกว่าก็นำทีมไปเรือแล้วก็ทีมกู้ชีพที่ดีที่สุดไม่เคยขัดพี่จัดให้ตลอด
แล้วก็บอกด้วยว่ารู้สึกดีใจและภูมิใจแทนโตโน่และก็ทีมงานด้วยนะคะที่ไม่ละความพยายาม
ไม่ว่าจะมีกระแสดราม่าอะไรมากมายก็แล้วแต่ในการที่จะสร้างสถิติให้ตัวเองเพื่อชนะใจตัวเอง
และความตั้งใจที่ดีในการสร้างกุศลนี่แหละ
หาหนทางที่จะหาเงินมาช่วยผู้ป่วยได้อีกมากมายหลายชีวิตทั้งคนไทยแล้วก็คนลาวค่ะ
เจบอกว่าภูมิใจแทนโตโน่แล้วก็ทีมงานทุกคนเลยนะฮะ
รวมไปถึงน้ำใจจากคนไทยหลั่งไหลมาช่วยกันบริจาคมากมาย
หนึ่งในนั้นก็คือผมนี่แหละ
จริงหมอฤทธิ์กับโตโน่เขาเป็นกลุ่มเพื่อนกวนเดียวกันเลยนะ
แต่ว่าทางด้านหมอฤทธิ์เขาบอกเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม
ยินดีกับความสำเร็จของพี่โตโน่นะที่ว่ายน้ำกลับมาอย่างปลอดภัย
ได้ยอดบริจาคเกินความคาดหมายด้วย แล้วก็ขอบคุณแล้วก็นับถือใจของรุ่นพี่คนนี้ที่มีต่อบุคลากรทางการแพทย์
แต่เดี๋ยวก่อนฟังข้อคิดกันดีชวนสะกิดใจเหลือเกินที่หมอฤทธิ์เขาเขียนเอาไว้นะคุณผู้ชม
ฤทธิ์บอกว่าต่อให้พี่ว่ายน้ำข้ามโขงสักสิบรอบได้เงินบริจาคมากกว่าพันล้านก็แล้วแต่
หมอพยาบาลเหนื่อยเท่าเดิมครับเพราะปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ระบบ
หมอเนี่ยทำงานหนักแต่ได้ค่าตอบแทนเท่าเดิมอะ งบประมาณมันไม่เพียงพอซึ่งส่วนตัวเนี่ยมองว่าการบริจาคไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีอืม
แต่การนำเงินไปใช้เนี่ยต้องชัดเจน รวมไปถึงควรสนับสนุนการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไปในตัวด้วย
อื มอะทีนี้ไปดูนอกเหนือจากฝากฝั่งของดารานักแสดงแล้ว อ่า
เราไปดูอีกฝั่งกันบ้างไหมคุณวันอยู่บำรุงคุณ
ยังไงมาดูมาดูอันนี้เขาว่าไงบ้างสั้น
นะ ค่ะ ป่าโพสต์แบบสั้นมาก ขึ้นค่าเวรขึ้นโอที
น่าจะตรงจุดกว่านะ มันก็ตอกย้ำความคิดเห็นของหมอฤทธิ์แหละ
จริงเนี่ยเขาอยากได้แบบนี้ ผลตอบแทนอะ ใช่นะคะอะมันก็ต้องตอบแทนกับ
ความเหนื่อยของเขาอะเนอะ คุณอั๋นภูวนาถค่ะไปดูค่ะเป็นอีกหนึ่ง ครับ
เหมือนกันที่โพสต์ชื่นชมคุณโตโน่หลังว่ายน้ำข้ามโขงสำเร็จในโครงการนี้นะคะอ่า
นี่แหละค่ะโอ้โพสต์ยาวเลยลงในอินสตราแกรมบอกแบบนี้
สรุปคือจบแล้วสำเร็จปลอดภัย
คนชื่นชมก็บริจาคไปตั้งเป้า สิบเจ็ด ล้าน โพสต์นี้ทะลุ ห้าสิบเจ็ด ล้านละ
ฝั่งลาวสมทบอีกสามร้อยล้านกีบ
เจตนาดีความตั้งใจสูงพอๆกับอีโก้ดีใจที่ปลอดภัยราบรื่น
แต่ขอให้รัฐสวัสดิการเป็นหน้าที่ของรัฐเถอะ
ณจุดนี้ต้องชื่นชมจริงๆแต่ไม่ส่งเสริมให้เป็นแบบอย่างอยู่ดี
น้องเป็นแรงบันดาลใจของการตั้งใจให้
แต่ไม่สามารถบอกว่าวิธีการที่เลือกเป็นตัวอย่างที่ดีได้
เพราะไม่งั้นถ้ามีคนไปไหว้กันวิ่งกันเป็นรายสัปดาห์
พี่ว่าน่าจะปวดหัว
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

สุดท้ายแล้วคนที่ได้ประโยชน์คือผู้ป่วยค่ะโรงพยาบาลอืมทางน้องคอมนมแล้วก็ที่ฝั่งโน้นแต่ก็อยากให้เหนื่อยงานภาครัฐที่กำกับดูแลไปมองถึงต้นตอของปัญหาครับแล้วก็ไม่ต้องการให้ใครมามาระดมทุนเพื่อไปช่วยเหลือแบบนี้ใช่ภาครัฐต้องลงไปดูที่เรื่องของรัฐสวรรค์ดิการเรื่องของงบประมาณให้มั